นักเรียนไม่อยากให้คู่กับคำว่านักเลง
แล้วเหตุการณ์จากเรื่องที่ครูเจี๊ยบเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
ก็กลายเป็นว่าบิ๊กต่อพบตรออกมาสั่งแก้ปัญหาเรื่องนี้แล้ว
ประเด็นคือแก้ได้จริงไหมแล้วจะแก้ตรงไหนบ้าง
ต้องถามอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ

สวัสดีครับคุณขวัญครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ

ผมเคยบอกบ่อย ว่าบ้านเราเนี่ย
พอมันเกิดเหตุอะไรที่เป็นเรื่องสะเทือนใจกันทีนึง
ก็ตื่นขึ้นมาแก้ปัญหากันทีนึง
ตื่นขึ้นมาแบบโกลหนเลยครับ
ยิ่งถ้าเป็นเรื่องที่ถึงหูนายกรัฐมนตรี
แล้วนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการ
โอ้โหยิ่งตื่นกันใหญ่
ข่าวเรื่องนักเรียนนักเลงยกพวกตีกันเนี่ย
คนก็สลดใจกันไปทั่ว
นึกถึงอกเขาอกเรา

เสียลูกโดยเหตุที่มันไม่ควรจะต้องเสียชีวิต
ลักษณะแบบนี้ คนเขาสงสัย
ยิ่งมีข่าวออกมาว่า
นักเรียนนักเลงพวกนี้มีการวางแผนในการก่อเหตุ

มันไม่ได้แค่ไปเจอกันแล้วมันมีเรื่องกันนะ
มันวางแผนก่อเหตุเป็นขั้นเป็นตอนมีการเป้าหมายหัวเป้าหมายชัดเจน
คนยิ่งรับไม่ได้ผบตรพลตำรวจต่อศักดิ์บอกว่า
มันเป็นรูปแบบอาทยากรรมกลุ่มเล็ก

แล้วพบตรก็สั่ง สั่งการ
บอกว่าตำรวจต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้
ต่อไปถ้าปล่อยให้คนพวกนี้ก่อเหตุยิงคู่อริต่อเนื่องกันแบบนี้
ผู้บังคับการจังหวัดต้องรับผิดชอบนี่
คำถามคือแนวทางข้อสั่งการของพบตร.
จะป้องกันปัญหาได้ไหมจะแก้ปัญหาแบบเกาถูกที่คันไหม
นี่ยังไม่พูดถึงการมีปืน
ที่มีกันได้ง่ายได้ซื้อง่ายขายคล่องกันในโลกออนไลน์จะแก้ยังไง
ผมจะขอคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกับอดีตนายตำรวจ
ที่เคยเป็นผู้กำกับอยู่สน.ลำลูกกาเคยมีประสบการณ์กับการแก้ปัญหา นักเรียนยกพวกตีกันมาแล้ว

ครับปัญหานักเรียนยกพวกตีกัน
ถ้าจะแก้ให้ได้เนี่ย ตำรวจต้องทำยังไง
อืมครับมันคงไม่ใช่แค่มากำชับนะฮะ
แล้วก็พูดว่าถ้ามีปัญหาขึ้นมาผู้การต้องรับผิดชอบนะครับ
รับผิดชอบมันต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับแต่ต้องตั้งคำถามว่า
นะฮะสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดจากอะไร อืม
นะจะบอกว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมขนาดเล็กอะไรก็ว่าไปนะฮะ
คือแน่นอนแหละครับคือเรื่องนี้มันต้องตั้งคำถามว่า
ประเทศที่เจริญทั่วโลกเขามีกันไหมไอ้เรื่องเด็กฆ่ากันเนี่ย
นักเรียนนักศึกษาฆ่ากันมันไม่ใช่เรื่องกราดยิงนะฮะ
ที่เป็นบุคคลวิกฤตการยกพวกตีกันฆ่ากันคนจะไปเรียนหนังสือ
ต้องพกมีดพกปืนเนี่ยมันมีที่ไหนในโลกบ้าง
นะครับที่อาจารย์สุภาพบอกผมเคยเป็นผู้กำกับลำลูกกาเนี่ย
นะฮะใช่นะฮะผมมีประสบการณ์ซึ่งทำให้ผมเนี่ยรู้สึก
มันจะมีโรงเรียนดังอยู่สองโรงเรียนที่เป็นอริกันนะฮะอยู่ใน
ต้องมาผ่านในพื้นที่ผมแล้วก็ ต้องมาถือดาบมาไล่ฟันกันอะไรกันบ่อย ครับ
นะฮะตามตลาด นะฮะ แล้วก็พอเราไปจับเขาพกมีดนะขึ้นรถเมล์พกมีด
กลายเป็นเด็กคนดีๆนะฮะแต่พกมีดเขาบอกว่าถ้าผมไม่พกแล้วใครจะมาดูแลผม
ผมถูกรังแก่ถูกแย่งหัวเข็มขัดถูกตบหัวนะฮะผมก็เลยได้คิดเลยว่า
โอ้นี่มันเป็นเพราะว่าเขาคิดว่าเขาพึ่งตำรวจไม่ได้
เขาถึงต้องพกมีดบางคนพกปืนบางคนเพื่อนถูกแทงถูกตี
นะฮะก็ล้างแค้นเอาคืนพูดโดยสรุปก็คือทั้งหลายทั้งปวง
มันเกิดจากความอ่อนแอของระบบงานรักษากฎหมาย นะฮะที่เด็กพวกนี้เขาคิดว่าเขาพึ่งไม่ได้
คือถ้าเขา พึ่งได้เนี่ยนะสมมุติว่าเขาถูกลุมทำร้าย แล้วเขาไปแจ้งความตำรวจนะฮะ
แล้วตำรวจไปจับคู่อริมาลงโทษได้เนี่ย ปัญหาแบบนี้ก็ไม่ต้องยกพวกมาตีกัน
อย่างนั้นไหม แน่นอนครับแน่นอนเลยครับผมแม่บอยบอกเขาบอกว่าน้องนะฮะ
ต่อไปเอาอย่างนี้นะฮะไม่ต้องพกมีดไม่ต้องพกปืนถ้าน้องถูกรังแก่
แม้ทั้งถูกขึ้นมาด่ามาตบหัว มาอะไรรังแก่เล็กรังแก่น้อยให้มาแจ้งความ
ถ้าตำรวจไม่รับแจ้งความให้แจ้งกับผมแล้วผมก็ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้อย่างทั่วถึงเลยนะ
นะฮะรับรองว่าจะต้องดำเนินคดีแน่นอนไม่ว่าจะอยู่โรงเรียนไหนจะตามไปจับให้ได้
ปรากฏว่าโอ้โหเด็กพวกนี้เปลี่ยนพฤติกรรมเลยครับอาจารย์สุภาพ นี่คือตัวอย่างนะฮะ
ผมจะเรียนเลยว่าปัญหาที่เด็กต้องมาตีกันฆ่ากันเนี่ยนะครับทุกวันนี้เพราะว่า
เวลาเขาถูกรังแก่เนี่ยเขาพึ่งตำรวจไม่ได้นี่พูดตรงไปตรงมาเลยนะครับ
พึ่งไม่ได้ตำรวจ ก็ไม่อยากยุ่งตำรวจก็ไม่อยากยุ่งอืมพึ่งตำรวจไม่ได้
ไม่เอาธุระครับปัดด้วยนะฮะรับแจ้งความนะฮะก็ลงเป็นหลักฐานรับทราบ
จนกระทั่งเด็กพวกนี้ไม่ไปแจ้งความ อืมเพราะคิดว่าแจ้งแล้วก็ไม่มีประโยชน์ ไปล้าง แค้นดีกว่า ไปล้างแค้นดีกว่าไม่มีประโยชน์อะไรครับ นะฮะ ไม่เกิดล้างแค้
กว่า การล้างแค้นนะฮะถ้าเล็กน้อยมันก็ไม่เป็นเรื่องเป็นข่าว ถ้าเกิดอย่างกรณีของที่คลองเตยเนี่ยก็ได้พอดีไปดูไปโดนแบบครูนะฮะคอมพิวเตอร์คนหนึ่งเสียชีวิต
ก็เลยเป็นเรื่องนายกพูดนะฮะพบตรพูดนะครับ
แต่ถ้าเกิดมันยิงกันเปรี้ยงป้างนะฮะมีคนเจ็บเล็กน้อยก็เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
บริเวณชานเมืองเนี่ยนะปฐุมธานีสมุทรปราการนะครับเกิดขึ้นเป็นประจำ
ตำรวจไม่ อยากยุ่งหรือเปล่าท่านตำรวจไม่อยากยุ่งหรือเปล่านะครับ
คดีแบบนี้ตำรวจไม่อยากทำคดีใช่ไหม
ตำรวจไม่อยากทำทุกคดีหรอกครับอาจารย์สุภาพตำรวจประเทศไทยนะนี่พูดตรงไปตรงมาเลย ไม่ใช่เอาเฉพาะ

พอไปพอไปจับนักเรียนก็โยงไปถึงโอ้โหต้องเอาไปสอบเป็นพิเศษ
ต้องพาไปไว้ที่ไหนพ่อแม่ก็ต้องตามมา
ฉะนั้นตำรวจตำรวจมีความรู้สึกว่าอย่าไปยุ่งดีกว่า
ไม่ใช่หรอกครับอาจารย์คือคือเรื่องพวกนี้นะฮะคือตำรวจไทยเนี่ยไม่อยากจะทำการสอบสวนนะฮะไม่
มีความถนัดในการทำงานสอบสวนไม่อยากสอบสวน เว้นแต่เป็นคดีคนมีเงินเป็นผู้ต้องหาแล้วก็ลุมกันใหญ่แล้วอาจารย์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
ทีนี้ถ้าตำรวจเอาจริงเอาจังในการดำเนินคดีให้คนที่ถูกทำร้ายเขารู้สึกว่าเขาได้รับความเป็นธรรมปัญหาน่าจะแก้ได้ในระดับหนึ่งไหม ไม่
ไม่ระดับหนึ่งแล้วครับมันแก้ได้ทั้งหมดเลยครับท่านสุภาพ ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องเด็กตีกันทุกวันนี้นะฮะผู้ใหญ่ก็ฆ่าล้างแค้นกันเยอะแยะมากมาย
แทบจะไม่อยากแจ้งความ ปัญหาตำรวจไม่รับแจ้งความเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลยนะครับ นะฮะแต่ว่า
ไม่รับแจ้งความเพราะแจ้งความแล้วต้องดำเนินคดีต้องสอบสวนต้องอะไรต่ออะไร
ฉะนั้นเนี่ยปัดออกดีกว่าคดีก็น้อยนายก็ไม่ถูกตำหนิไม่ไม่ถูกนายตำหนิ
กันที่ไหนต่อไปคงไม่รายงานแล้วล่ะฮะ วันก่อนท่านบอกว่าเดี๋ยวนี้เวลาไปแจ้งความเนี่ย
รับแจ้งและรับดำเนินคดีเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของคนที่ ไปแจ้งโอ้ ยผมว่า ผมว่าไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ฮะ
ร้อยคนที่ไปแจ้งนะที่เป็นคดีสอบสวนจริงๆนะอาจารย์

แต่ไม่ดำเนินคดีปล่อยไว้อย่างนั้น
อันนั้นถือว่าไม่รับแจ้งนะฮะอันนั้นผิดนะฮะ
ฏิบัติหน้าที่มิชอบนะฮะแต่ตำรวจผู้ใหญ่เนี่ยเขาส่งเสริม
การไม่รับแจ้งความเขาสั่งด้วยนะฮะ
ใครรับแจ้งความเร็วโดนด่านะอาจารย์
เพราะว่าจะได้โชว์ได้ว่าตัวเองมาคุมพื้นที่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

หลอกนายกหลอกสภาหลอกนักการเมืองหลอกประชาชนว่า
ความสงบมีความสงบเรียบร้อยคดีไม่เกิด
แต่มันไม่เกิดทางตัวเลขนะฮะแต่มันเกิดตามความเป็นจริง
แต่ผู้เสียหายเขาทนไม่ได้เขาก็ไปร้องคนนั้นคนนี้
ไปร้องอะไรนะกันจอมพลังมั่ง
ไปร้องมูลนิธิปวีนามั่งไปร้อง ทนายความคนใช่ครับ
อย่างนั้นแหละถึงค่อยมาทำคดีกันใหม่
ใช่ครับไปร้องพวกนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะ

งนะร้องพวกนี้เพื่อเอาไปออกรายการดัง
รายการไม่ดังก็ตำรวจก็ไม่สนใจนะเดี๋ยวนี้
พอออกรายการดังก็ พอ กระตือรือร้นนะ

พร้อมที่จะ ทำคดีพร้อมจะให้ความเป็นธรรม ใช่ครับ
ใช่ ครับเอาล่ะฉะนั้น วันนี้ผมจับจุดได้หนึ่งจุด
คดีนักเรียนยกพวกตีกันเนี่ย
ถ้าตำรวจเอาจริงเอาใจคลี่คลายปัญหาให้เขา

ปัญหาไม่จำเป็นต้องไปยกพวกตีกัน

เบาลงเยอะแล้วครับหายไปด้วยครับอาจารย์สุภาพ ถ้าตำรวจทำหน้าที่นะฮะของตัวเองนะครับ เขาถูกละเมิดเขาเสียหายจากครับครับ อ่าครับ

ครับ เอาละ ครับ ก็ถือว่าข้อเสนอของพันตำรวจเอกวิรุธ ตั้ง ป้อมถึง พรรคพวกหาปืนครับ
เกาถูกที่คัน ขึ้นอยู่กับว่าจากนี้ไปผบตร.
จะเอาจริงเอาจังกับเรื่องพวกนี้มากน้อยแค่ไหน

ครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ